ส่วนเช้าวันนี้ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ เรามาพูดคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนเหมือนกัน
เห็นวันนี้บอกว่ามีเรื่องบ้านบ้านรถรถมาฝากนะคะพูดคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนแล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณมิ้นและคุณผู้ชมบ้านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับกลับมาติดตามข่าวสารด้านการลงทุนนะ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยครับพี่ปิ๊ก แหมช่วงนี้ต้องบอกว่ารู้สึก ครับ
โอ้โหรู้สึกว่าตึงนะ ในหลาย ๆ สัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ดูเหมือนว่า ตึง
หลังจากที่ตลาดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้รู้สึกว่า
มันจะอึดอัดอึดอัดจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลง

กำลังดูว่าใครจะขึ้นหรือใครจะทำให้ขึ้นใครทำให้ลง
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็ต่างชาติครับขายออกมาแล้วเจ้าแรกนะฮะสามพันกว่าล้าน สามพัน
กว่าล้านนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าทั้งปีเนี่ยก็ยังถือว่ายังซื้ออยู่นะ เยอะนะฮะ
ขายไปสามพันก็ยังซื้ออยู่มาสักห้าพันกว่าล้านนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นเองก็กำลังรอดูว่าจะมีข่าวดีอะไรขึ้นมาที่จะทำให้ให้ตลาดกลับมาเป็นขาขึ้นได้ไหม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่างบการเงินของปีสองห้าห้าเก้าเนี่ยนะครับ
กลุ่มแรกแรกนะครับที่จะประกาศก็คือกลุ่ม ธนาคาร ก็เริ่มประกาศออกมาบ้างแล้วนะครับอ่ากลุ่มธนาคาร ครับครับ
ซึ่งกลุ่มธนาคารเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ

เป็นตัวหลักที่เชื่อมระหว่างคนอยากได้เงินเอาเงินไปทำอะไรนั่นเอง
ใช่ใช่เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขของกลุ่มธนาคารนะ
ถ้าว่าเฮ้ยโอเคเนี่ยก็แสดงว่าโดยรวมแล้ว
ก็น่าจะเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
กับกลุ่มธนาคารขนาดกลางนะครับและขนาดเล็กนะครับ
ก็ผลประกอบการนะปี ห้าเก้า เทียบปีต่อปีกับปี สองห้า
ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มธนาคารขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ย

กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โหไม่น้อยนะฮะ

กำไรออกมาเติบโตประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เศษ
เติบโตมาประมาณสักสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็จะเริ่มเห็นว่ากลุ่มธนาคารขนาดกลางเนี่ยส่วนใหญ่
แล้วก็จะปล่อยสินเชื่อกลุ่มพวกเช่าซื้อไง
ก็จะเห็นได้ว่ากำลังการซื้อของประชาชน
กำลังการผ่อนต่างเนี่ยดูเหมือนว่าดูดีขึ้น
การบริโภคดูเหมือนว่าจะขยายตัวมากขึ้น
นะครับแล้วก็กลุ่มธนาคารขนาดใหญ่คุณมาร์ค เป็นไงบ้างฮะ
ยังประกาศออกมาไม่กี่ตัวแต่ว่าก็
เริ่มเห็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีก็ คือว่าครับ

ไม่น่าดีน่าจะติดลบเยอะ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า
เศรษฐกิจไทยนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
และดูเหมือนว่าจะผ่านจุดต่ำสุดนะเพราะว่า

กลุ่มธนาคารดูเหมือนยังไม่ค่อยไปไหนนะ

รู้สึกจะมีความกังวลในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจชะลอตัวนะ
การบริโภคชะลอตัว

เพราะปีที่แล้วในกลุ่มธนาคารใหญ่โดนไปเยอะนะเรื่องตั้งสำรอง
ก็หลายกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเหล็กกลุ่มอะไรเนี่ย
มีการตั้งสำรองกันพอสมควรนะครับ
ครับปีนี้โดยเฉพาะยิ่งผมว่าน่าจะเป็นปีที่ดีของธนาคาร
ช่วงดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับธนาคารมักจะได้ประโยชน์จากส่วนต่างระหว่าง

ถ้าพูดถึงเรื่องธนาคารตัวหนึ่งที่ผมนึกถึงคือเรื่องของสินเชื่อครับพี่ปิ๊ก

ปัจจุบันนี้เนี่ยเราหลักเราจะขอสินเชื่อธนาคาร

ซื้อของใหญ่แน่นอนจะไปใช้เงินสด
ใครจะไปซื้อใช้เงินสดซื้อบ้าน

เอาอะไรก่อนดี โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเก็บเนื้ออา
ก็บเงินเก็บหอมรอม ริบจะลงทุนนะจะอ่า อ่า อ่าต้องเก็บหอมรอมริบมา ผมเคยเคยไปถาม เพื่อนผมผมบอกว่าจะไป ยากอะไร
เราก็หาแฟนที่มีทั้งบ้านทั้งรถ

อืม อ๋อ ว่าต้องใช้ในการทำงาน

อาจใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเดียว
แต่ในกรุงเทพก็คงจะลดได้ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าบางคน

เป็นพนักงานขายมีลูกค้าอยู่กระจายอยู่หลาย

อย่างนี้มีความจำเป็นเพราะว่ารถเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับ

นะครับแต่นี่ถ้าเกิดมองในแง่ของการเงินนะฮะ

คือกู้ห้าปีก็คิดตั้งแต่ต้นปีไปเลย
คูณไปเลย อ่า คูณไปเลย แล้วแบ่งเป็นงวด

ถ้าบ้านเนี่ยอันนี้จะเป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว

เพราะงั้นคือถ้าบ้านเนี่ยปุ๊บถ้าเรากู้มาแล้ว
ทยอยจ่ายเยอะก็ลดต้นไปด้วย

เออ ดอกเบี้ยน้อย ลดต้นลดดอก นะฮะเพราะว่า ดอกเบี้ยน้อย ลดต้นลดดอก
แล้วก็บางทีเรากู้ยี่สิบสามสิบปีถ้าเราโปะมีเงินก้อนก็โปะไปเรื่อย
แบบนี้เนี่ยก็จะหมดไวบางทีสิบปีอาจจะหมดก็ได้ถ้าปลงไวนะครับ

ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อรถเนี่ยนะครับมันก็ลดจริงนะ
ลดนี่คือลดราคา เออมูลค่าลดลง ลดเงิน มูลค่าลดลง
โอ้โหไหนจะค่าใช้จ่ายจิปาถาอีก
ค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาแต่ละปีค่าประกันเนี่ยตัวดีเลย

ในงานที่บ้านเนี่ยนะครับถ้าไปซื้อทำเลดีระยะยาวโอเคผ่อนไปเรื่อย
แต่ว่าสำคัญก็คือลดนี่ก็คือลดมูลค่าไปเรื่อย
บ้านหรืออสังหาริมทรัพย์มีโอกาสเพิ่มมูลค่าได้
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนก็ได้ในอย่างนี้

ที่กำลังตัดสินใจอยู่อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของความจำเป็นด้วยนะฮะ
หรือถ้าใครที่ยังจำเป็นพอกัน
ครับ เราต้องพิจารณาเรื่องของเรื่องของสินเชื่อเรื่องของการเงินต่างๆที่เราได้นำเสนอไปนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพี่ปิ๊ก ก็ช่วงนี้กลับที่คุณเบนครับ อืม ครับ ค่ะขอบคุณคุณปริพันธ์
แล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ อย่างที่ต้องดูกันนั่นแหละค่ะ รถกับบ้านบอก

นะคะว่าต้องซื้ออะไรก่อนต้องทำยังไงก่อนนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Econ Index ในเช้าวันนี้ค่ะ